ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
คือไม่น่าเชื่อนะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ปฐุมธานีอายุเพิ่งแบบสิบห้า
ค่ะ อืม เขาท้าทายกันมาหลายรอบ รอบล่าสุดนัดเจอกันเมื่อคืน
วันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะเป็นกลุ่มหนึ่งเนี่ยกลุ่มบ้านเอื้ออาทรนะ
เพราะว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นนะเขานัดเจอแถวทางเข้าหมู่บ้านเอื้ออาทร
ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีตรงนี้นะฮะ
คู่กรณีเขาคือกลุ่มวัดเทียนค่ะคือมาถึงเนี่ยปลาระเบิดปิงปอง
ใส่กันปุ้งปั้งปุ้งปั้ง สุดท้าย มีคนหนึ่งอายุสิบห้าปีเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ น้องชื่อพันธุ์ ถูกเพื่อนลากเข้ามาเนี่ยคือถูกยิง
กระสุนเข้ากลางหน้าอกหนึ่งนัดเสียชีวิต ถามว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
เพื่อนของพันธุ์เนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้กลุ่มวัดเทียนเนี่ย
เคยมาหาเรื่องเขาก่อนนะมาปลาระเบิดใส่พวกเขาก่อน
แล้วก็อัดคลิปไปด้วยแล้วก็ไปโพสต์ลงสตอรี่เฟซบุ๊ก เขาก็เลยท้ากลับไปว่า
มาเจอกันหน่อยนี่คือคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา มาถึงก็ใส่กันอีกเหมือนเดิม
แต่คราวนี้ฝั่งนั้นเอาปืนมาด้วย ตายไปคนหนึ่ง และล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
หลังจากเกิดเหตุในคืนวันนั้นที่ถูกยิงตายไปคนนึงใช่ไหม
นี่ กลุ่มบ้านเอื้ออาทรเนี่ยยังขี่จักรยานยนต์ไล่ตามกลุ่มวัดเทียน
ที่เพิ่งยิงเมื่อสักครู่นี้ คือเหมือนกับว่าโอ้โหใส่กันไม่หยุดเลยอะ
นี่นะฮะ ทางกลุ่มวัดเทียนนี่เป็นกลุ่มที่ไปยิงเขา

เข้าสู่วันที่ยี่สิบสี่เมษายนแล้ว
แต่ตอนที่เกิดเหตุปลาระเบิดปิงปองใส่กันแล้วก็ถูกยิงตายไปคนนึงเนี่ยห้าทุ่มสี่สิบ
ของวันที่ยี่สิบสามเมษายนนะฮะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่หน้าทางเข้าหมู่บ้านเอื้ออาทร
ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองปฐุมธานีนะแต่ขี่ไล่ตามมาตรงเมื่อสักครู่นี้
มากินถึงเขตพื้นที่เข้าเมืองทองธานีแล้ว นี่นะฮะ สุดท้ายกลุ่มวัดเทียนเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาด้วยกันสองคัน
ซ้อนท้ายมาคันละสามเนี่ยเป็นหกคนเนี่ยก็ขี่หลบหนีไป ส่วนกลุ่มบ้านเอื้ออาทร ที่ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามมาห้าหกคันเนี่ย
ก็มีคนซ้อนท้ายกันด้วยเนี่ย สงสัยจะไล่ตามไม่เจอหรือยังไร ก็หายเงียบกันไป อืมค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่หน้ามสทที่ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
คือหลังจากเกิดเหตุตรงนั้นเนี่ยตรงนี้มีวัยรุ่นอีกสองคน ถูกฟันจนบาดเจ็บอีกคนนึงเจ็บเล็กน้อยนะ
เขาบอกเขาขี่จักรยานยนต์มากันสองคันเหมือนกันนะ แล้วก็มาเจอกลุ่มวัยรุ่นที่ขี่จักรยานยนต์มาอะไรจากไหนไม่รู้
พอเห็นพวกเขาเนี่ย เขาก็ถูกไล่ตามไล่ฟัน ก็เลยไม่รู้ว่า นี่คือกลุ่มวัดเทียนหรือว่า หรือเขาถูกเข้าใจผิด
คือคืนนั้นมันยิงมันฟันกันมั่วไปหมดเลย ขณะเดียวกันวันนี้นะครับเราได้คุยกับเพื่อนของผู้ตายนะฮะ
น้องคนนี้อายุสิบเจ็ดปีนะฮะสมมุติว่าชื่อบีก็แล้วกันเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเขาบอก
บีเนี่ยบอกผมอยู่เหตุการณ์แบบอยู่ตั้งแต่ต้นเลย เขาบอกว่าเขาโดนปลาระเบิดใส่ก่อนเป็นระเบิดปิงปอง
จนยี่สิบสามเมษาก็ท้าทายกันอีกเพื่อจะเอาคืนนะก็นัดมาเจอกันตรงเนี้ยตรงภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย
บีบอกว่าเขาเป็นคนแรก ที่ฝั่งนั้นคือกลุ่มฝั่งวัดเทียนเนี่ยใช้ปืนยิงใส่ก่อนหนึ่งนัด
แต่บีหลบทัน ก็เอาระเบิดปิงปองเนี่ยปลาใส่ฝั่งนั้นตามที่เห็นในภาพในกล้องวงจรปิดเลย
แล้วก็วิ่งไปหลบที่ในหมู่บ้านจังหวะนั้น กลุ่มคู่อริก็เลยหันไปยิงใส่กิตติพันธ์หรือว่าพันธ์
ที่เป็นเพื่อนของเขาแต่อายุเพิ่งสิบห้าซึ่งไปหลบอยู่ข้างร้านส้มตำที่เป็นทางตัน
ขณะเดียวกันก็ ไล่ปลาไล่ฟันอะไรกันต่ออีกแบบมีทั้งคนจงคนเจ็บนะพอเปิดทางอะไรกันได้เนี่ย
ก็ไปพากิติพันธ์เนี่ยพยุงร่างออกมาจากจุดที่เป็นทางตันแต่ถูกยิงไปแล้วหมดสติไปแล้ว
กระสุนเนี่ยเข้ากลางหน้าอกไปนัดหนึ่งคือบีเนี่ยยอมรับว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีปืนนะ
แต่ก็มองว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยต่อให้เอาปืนมาเนี่ยแต่ก็ไม่ควรจะแบบมาไล่ยิงกันถึงตาย
แล้วพันเขาหนีเข้าไปเนี่ยเป็นทางตันแล้วไม่มีโอกาสในการต่อสู้แล้วเขาเสียใจมาก
เหมือนกับเขาเนี่ยชวนเพื่อนมาตายอ่าเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
บีเขาบอกเขาโดนปลาระเบิดใส่แล้วเขาบาดเจ็บก่อนก็เลยนัดมาเอาคืน
ขณะเดียวกันตอนนี้ เขาอยากให้ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มกลุ่มที่ก่อเหตุให้ได้นะ
ถ้าจับไม่ได้เนี่ยโอ้โหฟังบีนะบีบอกถ้าจับไม่ได้ผมไม่จบนะ

ใช่เขาบอกเขายอมไม่ได้ที่เพื่อนเขาตายอย่างนี้ถ้าตำรวจจับได้ถึงจะจบเรื่องนี้
ถ้าจับไม่ได้เนี่ยเขาจะไม่ยอมให้เพื่อนเขาตายฟรีเอาแล้วจะเอายังไงเนี่ย

คือยังไงจะไปไปไล่จับเองหรือจะไปเอาคืนหรือยังไง
ก็หวังจะให้ตำรวจจับได้นั่นแหละแต่ไอ้ประโยคคำพูดลักษณะแบบเนี้ย
มันเหมือนกับความรู้สึกคุณมันมัน ยังไงอะใช่ไหม

เนี่ยก็ถึงตายกันไปเนี่ยเห็นไหม
แล้วก็ไม่พอใจกันอะไรกันก็เลยท้าทายกันไปมาอะไรพวกนี้

จุดเริ่มต้นเนี่ยลองฟังบีนะฮะ
มาถึงเล็งผมเลยพี่ยิงผมเลย
แต่ยิงไม่โดนผมก้มหัวหลบแล้วมันก็ไปโดนต้นไม้
แล้วทีนี้ก็พอทีนี้ยิงผมไม่ได้
เหมือนกับรู้ว่ายิงผมไม่ได้แล้วไปเอาเพื่อนผมอะ

เขาเอาปืนปากกาเจาะหน้าอกยิงเลยพี่
วิ่งไปแล้วผมเอาหมวกกันหัวไว้
ตอนเขายิงจะยิงหัวผมผมกันไว้แล้วผมฟันแขนเขาไป

ผมก็เลยปลาระเบิดไปอีกลูกนึงแล้วเขาก็ถอยถอยออกไปเลยพี่

ที่เราใช้อาวุธฟันกลับไปเนี่ยคือเป็น

หนีไปจนมุมแล้วผมอยากรู้แค่นั้นแหละว่าทำไมถึงต้องไปยิงด้วย
มึงจะฟันกันอย่างเดียวไม่ได้เหรอ
เพราะว่าเขาหนีเขาไม่มีอาวุธสู้แล้วพี่
ตัวพันมีแค่ระเบิดลูกเดียวที่เขาถือก่อนตายอะ
และคนคนที่สมควรตายไม่ใช่เขาด้วย

แล้วก็เห็นว่าเราพยายามจะอุ้มร่างเพื่อน
ผมอุ้มออกมาผมอุ้มเพื่อนออกมา

แต่เขาก็หมดสติตั้งแต่ข้างในแล้ว

แต่พออุ้มออกมาเขาเฮือกเดียวเองพี่
เขาเงือกเดียวแล้วเขาก็ไม่หายใจแล้ว

ที่ผมเอาเพื่อนไปแล้วผมดูแลเขาไม่ได้

แต่ผมไม่ให้เพื่อนผมตายฟรีอยู่แล้ว
ถ้าเขาจับไม่ได้ผมก็ต้องเป็นคนที่ยอมติด
อะพี่ เป็นไงคุณเขียนมาสอน
คือบีพี่จะเตือนให้นะคือ
คือใครที่ได้ฟังกันอยู่เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่า
นะในมุมสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว
ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอน
ของกฎหมายให้เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการไม่ใช่จะไปเอาคืนจะแบบแค้นใจ
เอาคืนกันไปเอาคืนกันมาแต่ไอ้ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องอะ
ก็อย่าชวนกันไปก่อเรื่องอะไรอย่างนี้สิ คือไอ้คำพูดลักษณะแบบเนี้ย
มันในในโลกของหนังละครเราอาจจะเคยได้ยินใช่ไหม ไม่ต้องเราต้องไม่ตายฟรีเรื่อง
แล้วยังอายุน้อยกันเนอะพี่อุ๋ย ใช่แต่พวกเราเนี่ยนี่ตายกันจริงนะ
ฟังแล้วแบบโอ้โห แล้วยิ่งกว่านั้นนะคุณเขียนมาสอนอะเนี่ย
ที่คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวเราไปคุยกับบีเนี่ย
เขารู้สึกเหมือนกับว่ายังมีคนตามมาจะมาทำร้ายเขาอีกนะ มาซุ่มจะมาทำร้ายเขาอีก
นี่คือแสดงว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ยังไม่จบหรือยังไง แล้วก็มีการท้าทายกันทางโซเชียลอีกแล้ว
บอกว่าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวจะมาเล่นงานกันอีก มันจะจบไหมเนี่ยอะไรเนี่ย เอาอีกเหรอคะ
กลุ่ม วัดเทียนเหรอ กับกลุ่มเมืองบ้านเอื้ออาทร กับกลุ่มวัดเทียน
ตายแล้วมันจะไม่จบกันหรือยังไงนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
บีเนี่ยเขาบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุมันเหมือนมีลางนะ เพราะตัวของพันเนี่ยเพื่อนของเขาที่ตายเนี่ย
ทำตัวแปลกอยู่เหมือนกับพูดว่าอยากเผาเสื้อผ้าทิ้งเดี๋ยวก็ไม่ได้ใส่แล้ว
ตรงนี้เนี่ยบีบอกว่าว่าพันเนี่ยเขาพูดประมาณว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอย่าโทษตัวเองนะ
เหมือนกับมีคนสั่งเป็นการสั่งเสียกันหรือเปล่า
แล้วเมื่อคืนยังมีคนเห็นว่าพันธุ์เนี่ย เขามาหาเขาเดินเข้าบ้านพร้อมกับบีด้วย
มีคนในซอยเขาบอกว่าเห็น แล้วหมาเห่ากันทั้งซอย
พี่ผมเลยจุดทูบ กลางแจ้ง
แล้วผมก็ได้กลิ่นทูบแล้วผมรู้สึกได้เลยว่า
เหมือนเพื่อนผมนั่งอยู่ตรงนี้นะนั่งอยู่ข้างที่นอนนะ

ส่วนทางคดีความนะครับพันธุ์ตำรวจเอกจตุพรคงเมือง
ภูมิกับการสพปากคลองรังสิตนะฮะ
บอกว่าจากการสืบสวนตอนนี้

มีอยู่สี่คนนะกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
พวกภาพจากกล้องวงจรปิดการให้ปากคำของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับ
การติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีเนี่ย

แต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผยก็แล้วกันตำรวจบอก
ค่ะเดี๋ยวคนก่อเหตุจะไหวตัวทัน